การกรองดินเอียดเป็นขั้นตอนที่ใช้กรรมวิธีแบบธรรมชาติ
โดยรางเกลอะน้ำเกลือจะมีไม้ลูกระนาดอยู่ด้านล่างของราง
นำย่าแห้งมาปูรองพื้น
จากนั้นจึงนำแกรบมาโรยทับ
แล้วจึงนำดินเอียดซึ่งหาบมาเตรียมไว้แล้วนั้น
โรยด้านบนเทน้ำราดลงไปจนดินมีความชุ่มน้ำหรืออิ่มน้ำ
น้ำที่ผ่านชั้นกรองต่างนี้ก็จะไหลออกมาจากรูระบายน้ำด้านล่าง
เรียกว่าน้ำเอียด
และจะกรองจนกว่าจะได้น้ำเอียดเพียงพอ
สำหรับการนำไปหุงหรือต้มเคี่ยวในแต่ละครั้ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน